ดูดีๆกลายเป็นสัตว์ที่น่ารักไปอีกแบบ
น่ารักไปอีกแบบน่ารักไปอีกแบบ
ครั้งแรกที่เราไม่เคยสัมผัสกับจระเข้
เราก็จะนึกว่าเนื้อจราเข้เนี่ยเป็นเนื้อที่ไม่น่ากิน
แต่พอเราได้มาสัมผัสมาได้ทำตรงนี้จริงแล้ว

อร่อยกว่าเนื้ออื่นที่เรา เคยกิน
สวัสดีครับผมชื่อวิชัยรุ่งทวีชัยครับ
เจ้าของฟาร์มจระเข้รุ่งทวีชัยฟาร์ม
และเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวจระเข้ตุ๋น
ตึกส้มก๋วยเตี๋ยวจอระเข้ตุ๋น

นั้นคือพูดง่ายๆไม่มีใครสนใจเรื่องเนื้อให้
เนื้อไปตามร้านอาหารใหญ่ๆที่เขาทำเลี้ยงในกรุ๊ปทัวร์ของต่างชาติ

พอเปิดปุ๊บเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเนื้อจราเข้ตุ๋น
หลังจากนั้นเนี่ยคนก็เริ่มหันมา

พอลองแล้วก็กลายเป็นว่าติดใจในรสชาติของเนื้อ
ปรากฏว่าตอนนี้ เนื้อมันก็กลายเป็นเป็นมีราคาใกล้เคียงกับหนังตีกันขึ้นมา
จราเข้หนึ่งตัวตั้งแต่หัวยันหาง
ถ้าพูดจริงๆอะมันเป็นสัตว์ที่ขายได้ทั้งตัว
เริ่มต้นจากหัวก็มีคนขอซื้อเอาไปทำสตาฟขายหนัง
ก็ส่งไปลงฟอก พอไปทำพวกกระเป๋าเข็มขัดอะไรแล้วแต่

กระดูกก็เรามีผลงานวิจัยออกมาเอาไปทำเป็นกระดูกแคปซูล

เลือด ก็เอาไปมาเป็นผลงานวิจัยเหมือนกัน

ช่วยบำรุงสุขภาพสำหรับคนที่มีปัญหาสุขภาพ
เนื้อเราก็เอามาทำเป็นอาหาร
เครื่องในจราเข้ก็มีคนรับซื้อไปเอาไปกินเป็นอาหารกันเยอะ
ดีจระเข้ก็เป็นผลงานวิจัยออกมา
เป็นเกี่ยวกับเรื่องสายตา
องค์เท้าจระเข้ตอนนี้ จริงๆเนี่ย

เขาก็เอามาทำเป็นพวงกุญแจบ้าง
แต่ตอนนี้เราก็เอามาตุ๋น
เป็นอุ้งเท้าจราเข้ตุ๋นขายที่ร้านเราด้วย
คือสรุปง่ายว่าตัวหนึ่งเนี่ยมีประโยชน์ทั้งตัว
ทางรุ่งทวีชัยเราเนี่ยมีพื้นที่อยู่ทั้งหมดประมาณ สามสิบ กว่าไร่
มีจระเข้อยู่ประมาณหมื่นกว่าตัวนิดหน่อย

จริงๆจระเข้เนี่ยหลายๆคนเขาก็ไม่คือไม่ได้สัมผัส

แล้วเราจะให้อาหารมันยังไงแบบไหน

จระเข้เป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายมาก
คือหนึ่งมันจะไม่ส่งเสียงดังเหมือนสัตว์บางชนิด
สองกลิ่นก็ไม่มี
สามเรื่องอาหารเราก็ไม่จำเป็นต้องไปให้มันทุกวัน

เรื่องการให้ยาปฏิชีวนะการรักษา

เลือดของเขาเนี่ยมีสรรพคุณในการกำจัดเชื้อไวรัสพวกนี้ได้หมด
เพราะฉะนั้นพอกำจัดได้หมดเขาก็หายเป็นปกติ

เรื่องน้ำก็ไม่ต้องถ่ายบ่อย
อาทิตย์เดือนสองสามเดือนใส่สักครั้งหนึ่ง
ซึ่งเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายมาก
การจับจระเข้ซึ่งเป็นสัตว์ดุร้ายอะไรต่างๆเนี่ย
ซึ่งคนสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะกลัวมาก

คือสมัยก่อนก็จะมีอะไรนะ เสื้อยันอะไรลงไปแบบ คาถา
คมมากมายไก่กองในการจับจระเข้
จริงๆแล้วไอ้สิ่งพวกนั้นมันเป็นความเชื่อ

แต่พอเราได้มาอยู่ร่วมกับจราเข้มาศึกษา

ไม่จำเป็นต้องมีวิชาไม่จำเป็นต้องมีอะไร

ใช้เชือกของจราเข้แล้วก็ดึงขึ้นมาทีละตัว
ภายในห้านาทีเราก็ต้องมัดปากมัดตัวมัดอะไรเขาให้จบ

ข้อดีหรือประโยชน์ของเนื้อจราเข้

เขาบอกว่าเป็นเนื้อที่ดีเป็นแหล่งโปรตีนที่มีประโยชน์
ให้พลังงานต่ำไขไขมันต่ำ
ให้แหล่งโปรตีนสูง แล้วก็คอเลสเตอรอลต่ำ
เป็นเนื้อสัตว์ที่ค่อนข้างมีประโยชน์กว่าสัตว์อื่นๆหน่อย
อย่างผอโรงพยาบาลที่อยู่ตรงนี้นะ
บอกว่าคนที่เป็นมะเร็งสามารถทานเนื้อจระเข้ได้
แต่ว่าเนื้อสัตว์เขาไม่แนะนำให้ทานเนื้อสัตว์อื่นนะ
อย่างร้านผมนี่เมื่อก่อนก็มีต่างชาติเข้ามาเรื่อยๆ
เป็นทัวร์เล็กๆทัวร์รถตู้ทัวร์แท็กซี่เนี่ยจะมาบ่อย
ปุ๊บเนี่ยต่างชาติไม่เข้า

หลังหลังจากกระแสหมูแพงนี่

เมื่อก่อนนี้ขายเนื้อสดวันหนึ่งก็ไม่กี่โล
แต่ช่วงนี้ก็เพิ่มขึ้นเลยยอดเพิ่มขึ้นมาเลย
ก็น่าจะสักสามเท่าสองเท่าสามเท่าตัวสามเท่าตัว

ตั้งแต่ร้อยสามสิบจนถึงสองร้อยขาย

ถ้าจะมองอนาคตไปเกี่ยวกับเรื่องเนื้อจระเข้เนี่ย
ก็คิดว่าน่าจะเป็นทิศทางที่ดีขึ้น

เพราะตอนนี้มีสื่อมีอะไรต่างๆออกไป

ก็มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเนื้อจระเข้เรื่องอะไร

ตอนนี้มี ประชาชนจำนวนมากที่ที่เริ่มเปิดใจมากิน
คิดว่าในทิศทางอนาคตน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆ

มันคนที่จะเลี้ยงยังไม่แพร่หลายมากนัก
ระยะเวลาในการเลี้ยงจระเข้ใช้เวลานานหลายปี
แต่ทิศทางในการที่คนหันมาบริโภคอะดีขึ้นดีขึ้นแน่ๆ
จริงๆแล้วส่วนอร่อยที่สุดสำหรับผมนะ

แต่คนบางคนก็จะคิดว่าเนื้อบ้องตันเป็นเนื้อที่อร่อยที่สุด
สาเหตุที่เขาคิดอย่างนั้นเพราะว่าตรงนั้นมันแพงกว่าเพื่อน
มันมีน้อยในตัวมีแค่สองเส้นมันแพง
เขาก็เลยว่าตรงนั้นคือเป็นเนื้อที่ดีที่สุดอร่อย
หลายคนคิดว่าเนื้อจระเข้ขาวมั่งเหม็นมั่งเหนียวมั่ง
แต่พอเราได้มาสัมผัสมาลองกินมาลองดูแล้วเฮ้ย

เนื้อจระเข้เนี่ยเป็นเนื้อที่สะอาดปลอดภัย
ไม่มีสารเคมีไม่มีอะไรไปตกค้างในของเขา
เพราะเวลาเลี้ยงดูเราไม่มียาปฏิชีวนะเข้าไปในนั้นเลย
ทีนี้พอเราได้มากินมาสัมผัส
มันไม่เหนียวไม่คาวแล้วก็รสชาติ

กลายว่าอร่อยหอมนุ่มอร่อย

ก็อยากให้ให้คนเราเนี่ยลองเปิดใจมานั่งกินดูก่อน

คือเราขายเนื้อก็ขายอยู่
แต่เวลาคนมาเนี่ยเราจะเชิญชวนให้เขากินอาหารที่ร้านเราก่อน
เราอยากให้เขาลองรสชาติของตรงนี้ก่อน

เมื่อไปเขาไปทำแล้ว เกิดว่าเกิดไม่อร่อยเนี่ย
เขาจะไม่โทษเนื้อหรือไม่บางคนซื้อไป
ผมก็จะบอกว่าวิธีการทำว่าควรจะทำอย่างนี้นะ
เพื่อให้เขาไปทำแล้วเกิดความประทับใจอยากจะกินต่ออีก